โอ้โห ไม่ได้กลับมาใส่ชุดแบบตอนสมัยเรียน
ตอนเรียนอยู่มัธยมไม่ว่าจะมปลายหรือว่าเป็นมต้น
ผมก็กางเกงสีนี้จริงนะ

เดี๋ยวนะ คุณบอกว่าคุณเคยเป็นเด็ก ถามจริงเคยเป็นเด็กจริงเหรอ? ทำไม ทำไม

เออแต่ดิฉันดูไปดูมาแล้วลักษณะไม่เหมือนเด็กจริงๆนะ
ตอนนี้ลักษณะเหมือนงานผู้สูงอายุที่เขาให้ให้เป็นธีมแต่ง

เอานะปีหนึ่งก็ขอสักครั้งหนึ่งที่เหมือนกับว่าได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กสักครั้ง
วันนี้สุขสรรค์วันเด็กนะคะขอให้เด็กทุกคนน่ารักนะคะ

เราต้องไปทบทวนกันหน่อยคำขวัญวันเด็กปีนี้

ลุงตู่เขาว่ายังไงไปดูกันฮะ

นี่เลยครับคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีปีนี้นะครับก็คือ
รู้หน้าที่มีวินัยไฟความดี

วินัยนะ และใฝ่ความดีนะคะ
เอาจริงนะคำขวัญวันเด็กเรารู้กันมาเยอะผู้ใหญ่ตั้งให้

คุณผู้ชมฮะน่าสนใจเขาไปตั้งโพสต์เอาไว้ว่า
เอ๊ะคำขวัญวันเด็กส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ตั้งให้

ได้เลือกเองว่าเขาอยากจะเป็นแบบไหน
ผมว่ามันเป็นการเปิดอิสระทางความคิดให้กับน้องหนูด้วย

คุณตั้งหัวข้อมาแบบนี้หรือว่าวันนี้ในไลน์จะให้ให้
ให้คุณพ่อคุณแม่ไปถามน้องว่าอยากมีความคำขวัญอะไร
งั้นส่งมาทางช่องทางไลน์รอจะอ่านอยู่กับคำขวัญวันเด็ก

เขาอยากมีความขวัญอะไรประจำใจ

เรื่องราวข่าวสารของเรามีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมาย
หลากหลายมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วง

โอ้โห สุพัสราคุณผู้ชมดูเอาสิ
เด็กเขาจัดเต็มคาราเบลรวมกิจกรรมสุดมัน
พร้อมร้องเพลงทรงอย่างแบด
จะเป็นยังไงต้องติดตาม

ยังขับไล่จี้จี้จี้จี้

จะเป็นยังไงต้องติดตาม

ควรจะฟังนะเพราะเมียอุตส่าห์เตือนแล้ว

ดันเข้าไปใกล้ไอ้ตรงที่เกิดอุบัติเหตุ

ในคู่กัดสะบัดข่าวเอา

ตามติดกันแบบยาวไปเลย
วันเด็กทั้งทีเอาใจเด็กกันหน่อย

แหมช่างภาพนี่ก็ช่างได้แหมเตรียมตัดให้เลยเชีย

งานวันเด็กทีไรก็ต้องเต้นนั่นแหละคุณค่ะ

แล้วที่สำคัญเพลงทรงอย่างแบด

เปิดบรรทุกงานเลยครับ
ไปเริ่มกันที่แรกพิศนุโลก
ก่อนที่จะเริ่ม งาน เด็กเขาเนี่ยนะฮะ ฟังไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็ต้องมาร่วมพิธีเปิดแบบนี้ก่อน
นี่ไม่ใช่สนุกเฉพาะนักเรียนนะ
คุณครูเจ้าหน้าที่เขาก็ได้สนุกด้วย

โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลนครพิศนุโลกเขาจัดงานวันเด็กในหัวข้อวันเด็กสุขแฟนซี
ก็จัดแน่นจัดเต็มให้เด็กแต่งชุดต่างตามใจเขาหรือเป็นชุดที่อยากจะทำเป็นอาชีพในอนาคต
อย่างเช่นตำรวจทหารคุณครูหรือชุดซุปเปอร์ฮีโร่
เปิดโอกาสเต็มที่รวมไปถึงการแสดงต่างนี่ดูน้องคนนี้ดิ

แล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงช่วงเวลาแห่งการร้องเพลงชาติของเด็กในยุคนี้สมัยนี้
ทรงอย่างแบดมาเว้ย
แล้วที่นี่เขามีการประกวดให้เด็กร่วมกันร้องเพลงนี้ด้วย
ใช่ไหมเขาก็ต้องตั้งใจร้องอย่างนี้
แล้วเขาแจกของรางวัลให้กับน้องหนูโอ้โหงานนี้สนุกจริง
จบไปของพิศนุโลก เปลี่ยนจังหวัดบ้าง เออ
เปลี่ยนจังหวะดูเด็กคอแตกกันบ้าง

เพราะเดี๋ยวจะถึงช่วงที่ศิลปินนักร้องคนนี้
เขาขอเสียงขอเสียงจากน้อง
น้องร้องเพลงทรงอย่างแบด โอ้โห
วันนี้ฟังตรงอย่างแบดทั้งวันเชื่อผม
ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก รอบ

ที่นี่คือโรงเรียนวัดเนินกระปอกนะครับ

พี่ทหารจากหน่วยงานกองทัพเรือครับ
เขามาร่วมกันสร้างสีสันให้กับงานวันเด็ก
และให้ร้องเพลงทรงอย่างแบด
ที่เอาใจวัยรุ่นฟันน้ำนม

แล้วยืนกันหน้าเวทีแบบนี้ไม่ไปไหน
นี่ช่วงโยกตัวนี่คือ

สุดเรียกได้ว่าสุดจริง

เด็กก็ยังขอร้องอีกร้องอีก
แบบนี้จริงผ่านไปที่ระยองอีกสักที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดลำปางฮะไปโรงเรียนพดุงวิทย์วัดศรีบุญเรือง
จังหวัดลำปางที่นี่ก็สนุกคุณผู้ชมฮะ
บอกเลยว่าน้องหนูเขาได้แสดงความสามารถ

หลายเพลงที่หลากหลายหลายที่อาจจะทรงอย่างแบดใช่ไหม

แต่ผมบอกเลยอีกเพลงหนึ่งที่เด็กก็ชอบ

คุณมั่วแล้ว แต่ไปร้องเพลงให้ถูกของหญิงลีเขา

นี่ก็มีทรงอย่างแบด

การแต่งตัวของเขามาแบบทรงอย่างแบดคุณพ่อจัดให้เต็มที่

ที่เขาได้กล้าที่จะคิดกล้าที่จะเรียนรู้และกล้าแสดงออกครับ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเออทำไมมีแต่เพลงอะไรอย่างนี้ก็เด็กเขาชอบ
แล้วให้น้องเขาไปเต้นรำทำเพลงอยู่หน้าเวที
มันคือการผลักดันให้น้องเขามีความกล้าแสดงออกนั่นเอง

ยังไม่จบไฮไลท์ของวันนี้เลย

เนี่ยเจ้าของเพลงตัวจริงเขาไปเปิดคอนเสิร์ตที่นั่น
ไปลองฟังช่วงไฮไลท์กันเลย
คุณคิดดูโลมายังมาร่วมด้วยเลย
เอาขอให้ดูอีกทีนะตอนทรงอย่างแบดอะ

บอย แฟนก็ดูโอ้โห โลมามันเหมือนรู้หน้าที่
มันโดดมาในช่วงท่อนฮุกพอดี

สมและสมและกับที่วงนี้
เขาดังและฮอตและถือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
และเขาก็มีคำขวัญวันเด็ก

เขามีความคำขวัญวันเด็กมาฝากนะคะ
ก็คือสร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรง

ด้าน

แล้วก็ให้น้องหนูที่ดูอยู่
มีความสุขมากในวันเด็กแบบนี้นะ
วันเด็กก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนเนี่ยจะได้แสดงออกหนึ่งวันหนึ่งปี
ดิฉันก็เหมือนกันตอนเด็กเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าแสดงออก
คุณอย่าบอกคุณเป็นเด็กขี้อาย เป็นเด็กขี้อาย

แต่ว่าวันนั้นวันเด็กดิฉันก็มีโอกาสเต้นเหมือนกัน หนึ่งครั้งในชีวิต เอ้ยนี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาหยุดตรงนี้ไว้เลยแล้วเคลียร์กันให้จบ
คนนี้ใครคือคุณสุพัสรา
ไม่อยากให้ดูที่หน้าให้สังเกตที่ตรงช่วงกลางลำตัว
ผมเดาไม่ออกเฮ้ยเอาจริงสุภาษาราน้องดาวคุณคือคนไหนอะ
คือคนที่คนที่ย้อยที่สุดนะคะไม่ใช่แก้มย้อยนะคะมีบางอย่างย้อยออกมาค่ะ
เฮ้ยแต่คุณคุณน่ารักอะ นี่ แต่ดูโดยรวมแล้วคุณดูน่ารักจริงๆ เป็นไง
ดูใครจะคิดอันนี้คือสุภาษาราคือตรงกลางจริงเหรอ?
ขอดูยิ้มเหมือนเดิมไหม เออดูดูดิเออเออเหมือนเออเหมือนดูตรงกลางไว้นะเออเหมือน
ยิ้มเหมือนเดิมนะ ยิ้มเหมือนเดิมยังมีเขาโครงความสวยอยู่ หน้าเหมือนเดิมพุงก็เหมือนเดิมค่ะคุณค่ะ
อย่าไปบูลลี่เรื่องของความอ้วนความผอมอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ยุคนี้
นอกจากนี้ฉันแล้วมีอีกคนนึง อยากให้ดูความเด็กของคนคนนี้ ใคร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะไอ้ทีมงานไม่ได้พูด ไอ้เดี๋ยวโอ้โหหัวเถิกมาเลย ใครอะ
เด็กคนนี้เขาเกิดมา หัวล้านเลย แล้วเขาเหมือนเดิมจนปัจจุบันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกไว้ก่อนนะไอ้เรื่องนี้ไอ้ภาพนี้ผมไม่รู้นะว่าคุณไปเอามาจากไหน
อันนี้ทีมงานก็ไม่ได้บอกก่อนด้วยนะ เออเนี่ยเขาเขาเตรียมมาแหละคุณไม่ต้องไปสงสัยหรอกว่าเขาเอามาจากไหน
เอาเป็นว่าเขาได้เห็นความน่ารักของคุณ
ได้เห็นแม่ผมด้วยนะเป็นไงนี่นี่โอ้โห อดีตธิดากะละแมแห่งเกาะสมุยนะเนี่ย
น่ารักไง คุณถึงน่ารักไง
ใช่ไหมก็แม่ผมธิดากะละแมรู้เปล่าได้รางวัลมายังไง

เขาแข่งกันปีนต้นมะพร้าวไปเก็บลูกมะพร้าวมาทำ
คุณคุณแม่แม่แม่

โอเคได้เห็นภาพวันเด็กไปแล้วนะคะ
รวมความสนุกมาทั้งหมดแล้วก็ได้เห็นวันเด็กของอดีตวันเด็กของดิฉัน
แล้วก็ของคุณชนะด้วยนะคะ
ไปดูเรื่องของน้องหนูไปให้กำลังใจเด็กคนนี้

เขาหัวแตกไงคุณสุพัสรา
น้องคนนี้นะคะวันเด็กก็ไปเล่นกับเพื่อนแหละ
แต่พอไปเล่นเนี่ยอาจจะเล่นผ่านผลไปหน่อย
ปีนรูปปั้นเสือแล้วตกลงมาหัวแตกแต่กว่าจะเย็บได้
ขอร้องเพลงก่อน โอ้ ส่งยังแบดแซดยัง
โอ้โหไอ้หนู กว่าจะเย็บแผลได้

ขอร้องก่อนขอเรียกกำลังใจก่อนนะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยน้องชื่อน้องพายุอยู่อนุบาลสองโรงเรียนวัดพระเจ้า

คือน้องไปเล่นสนุกกับเพื่อนในวันเด็กนี่แหละ
ตกรูปปั้นเสือค่ะพอตกมาหัวแตกไปโรงพยาบาล
คือแบบความเด็กอะนะคะหมอจะเย็บแล้วนะเอ๊ หมอจะเย็บแล้วนะเอ๊

ไม่หมอก็เลยถามว่าอยากทำอะไร
น้องเลยบอกว่า ขอร้องเพลง ก่อนได้ ไหมคะจอดครับลูกนี้ตกตกตรงไหนอ๋อ แบบนี้
ท้ายก็ได้เย็บแล้วนี่น้องมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันหัวแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ต้องหาน้องมาแสดงให้ดูว่า
หัวเนี่ยไปฟาดตรงไหนและเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
ผมจะบอกให้นักข่าวเราสุดยอดให้น้องเขาร้องเพลงทรงแบดด้วยนะ

จริงนี่นี่ตอนที่ ร้องเพลง ส่งแบงค์ อะดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามามามา ไหนฟัง
เนี่ยถ้าไม่ชอบจริงไม่รักจริงเขาไม่ร้องได้ขนาดนี้นะ
บ้า

ดูความน่ารักน่าเอ็นดูส่วนเรื่องแผลมันไกลหัวใจ
น้องบอกว่าพอได้ลองทรงอย่างแบดแล้ว

เอ้ยไม่เจ็บเลยเดี๋ยวก็หายครับน้องนะอุบัติเหตุต่าง
มันเหมือนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเรียนรู้
จะได้รู้ว่าปีนป่ายอะไรอย่างนี้ระวังตกลงมาได้รับบาดเจ็บนะจ๊ะ

เสียงดิฉันก็ไม่ไหวร้องต่ออีกแล้วค่ะ
จะได้ไปข่าวอื่นบ้างไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาว่าเป็นข่าวปลอมฮะ
เรื่องของการแชร์มาเกี่ยวกับข้อมูลต่างที่ว่ากันว่าผู้สูงอายุ
อาจจะได้รับเงินเพิ่มเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงไปติดตามพร้อมกันครับ
จากกรณีที่มีการบอกต่อในเรื่องของการให้เงินโดยระบุว่า
เพื่อสังคมวงเงินสูงสุดเนี่ยสี่แสนบาทผ่อนหมื่นละสองร้อยห้าสิบบาทนานสี่ปี
และทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วว่า
เฮ้ยไม่จริงธนาคารออมสินเขาไม่ได้มีสินเชื่อแบบนี้เพื่อสังคม
หรือว่าผู้สูงอายุแต่ประการใดและไอ้เพจที่มันไปมีข้อมูลต่าง
มาโพสต์เอาไว้แบบเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเพจปลอม คือเอา ชื่อยี่ห้อ
ของทางออมสินไปใช้โดยพละการและข้อมูลต่างก็เป็นข้อมูลเท็จนะครับ
ก็เลยต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเช็คแบบนี้จะได้ไม่มีเหยื่อหรือใครที่ไปหลงเชื่อก็ตามนะครับ
เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาจะให้ ลงเชื่อไปเนี่ยก็คือให้ลิงก์มาแล้วไปกดตาม
แล้วก็กรอกนู่นนี่นั่นข้อมูลต่างข้อมูลส่วนตัว นั่นแหละนั่นแหละน่ากลัวข้อมูลเนี่ย
ต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้น ถ้าได้ข้อมูลอะไรแล้วมีข้อสงสัยว่ามันอาจจะเป็น เรื่องของมิจฉาชีพที่จะ มาหลอก ค่ะ ค่ะ
เอาระมัดระวังนะคะ ทีนี้มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะคะจังหวัดอุดรธานีกันหน่อย
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีนะเปิดเพลงดังตั้งแต่ตีห้าจนถึงสี่ทุ่ม
โอ้โห ข้างบ้านเป็นคุณยายนอนติดเตียงอยู่นะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ
อยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะ

โอ้โหนี่ขนาดทางเจ้าหน้าที่เขาเดินไปหา

จะได้ยินเสียงไปด้วยนะ แล้วถามว่าเปิดดังไหมอะ
มันเปิดดังแค่ไหนคุณผู้ชมลองฟังไปด้วยอะ อ๋อลองลองลองพิจารณาดู
นะคะเราก็เล่าให้ฟังคือช่วงช่วงที่เข้าไปเนี่ยมีทั้งนักข่าวนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปบ้านของคนที่มีชื่อว่าในออส
ในออสเนี่ยอายุประมาณห้าสิบปีนะคะบ้านอยู่กลางชุมชนบ้านเชียง
ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
คำแรกที่บอกนายคนนี้คือลดเสียงลงหน่อย
เพราะว่าจะคุยกันจะเรียกออกมาคุยหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวนะหมายถึงคุณออสเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกับนักข่าว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วงหนึ่งเขาพยายามอธิบายนะครับ
เขาบอกว่าไม่จริงหรอกที่ชาวบ้านบอกว่าเปิดตลอดทั้งวัน

เพื่อนบ้านก็เปิดเหมือนกันนะไม่ใช่เขาเปิดคนเดียว

ใช่มันเป็นเรื่องปกติมาประมาณนั้น
ที่ผ่านมาสองปีเขายอมรับว่า
ก็เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็เลยถูกกล่าวหา
หากเรื่องนี้ไปแจ้งเทศบาลเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ผิด
เปิดเพลงเพื่อให้ความสุขกับตัวเอง

แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นถ้าไปดูในข้อกฎหมาย
มันเป็นเรื่องของการเปิดเสียงดัง
สร้างความรำคาญให้กับคนรอบข้าง

ที่เขาลงรายละเอียดไว้นะคะ

คนอื่นบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียง เขาว่าไงบ้าง

สนั่น สนั่นเช้ายันดึก
ประมาณประมาณเริ่มประมาณเมื่อไหร่
ไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกตีห้าก็เปิดแล้วค่ะคุณ นักข่าวโอ้นี่ไง
นี่คือคนที่เขาอยู่ใกล้บ้านหลังนั้นนะ

สายเป็นลูกทุ่งบ่ายถึงเย็นเป็นการแสดงสด
แล้วก็ลูกทุ่งสลับไปมาสามถึงสี่ทุ่มอะค่ะ
ถึงจะยอมหยุดอันนี้คือเขาเป็นบ้านคนหรือเขาเปิดเป็นเรดิโอเป็นคลื่นวิทยุฮะ

แต่ก็เบาหน่อยก็ดีนะ
และชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าหนักสุดคือวันพุธค่ะ

พอเข้าทรงเสร็จก็จะต้องกินเหล้าเลี้ยงอยู่ในบ้าน

เพื่อนบ้านเอาคนที่อยู่ติดกันบ้าง
เอาอยู่แบบบ้านติดกันเลยนะบ้านติดกันทนมาสามปีเขาว่ายังไง
สุภาษาราภาพนี้คือเห็นแล้วสะท้อนใจอย่างหนึ่ง
คนนี้แหละคุณยายที่อายุเยอะที่แบบว่าป่วยติดเตียง
พอไปถามนะนักข่าวไปถามว่าไอ้เสียงดังนั่นน่ะมันเป็นยังไงบ้าง

ไม่รู้เหมือนกันแต่ร้องไห้อย่างนี้
นี่แหละคุณยายคนนี้นะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
คุณยายร้องไห้เพราะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ต้องนอนฟังเสียงเพลงที่ดังตลอดเวลา
ถามว่าเคยไปขอร้องให้นายออสหยุดไหม
เคยค่ะ แต่ในออสว่ากลับมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ร้องเรียนเทศบาลก็แก้ปัญหาไม่ได้
วันดีคืนดีในออสคลั่งถือมีดดาบมาไล่ฟันชาวบ้านด้วย

ที่เขาให้มานะคะขณะที่ในพงเทพสิทธิพรมค่ะ
ใส่เสื้อกั๊กคนนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน

ค่ะบอกว่ายืดเยอะมานานแล้วเรื่องนี้ฝ่ายปกครองก็ไปเตือนแล้ว
ไม่เห็นเขาสนใจล่าสุดในอำเภอขยับขึ้นมาเรื่อยคะ
ผู้ใหญ่บ้านไปในอำเภอเลยค่ะ
ดูที่บ้านนายออสก็เดินถือจอบไปทั่วอีกอ้าว

หลังจากนี้จะต้องปรึกษาหารือเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะ
ก็คงไม่ต้องขอพูดเพิ่มเติมนะเพราะว่าอย่างที่เราเล่าไปไม่รู้เหมือนกันล่ะ
หลักฐานพยานอะไรคือก็เดินเข้าไปในบ้านก็ได้ยินเสียงอย่างนี้ก็ยังเปิดอยู่
แล้วถามว่าดังไม่ดังก็พิจารณากันเอาเองแล้วกัน
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะว่าจะจัดการอย่างไรเขามีตัวบทกฎหมายหรือเปล่า
นี่คือการตั้งคำถามนะคะตัวบทกฎหมายหรือเปล่าที่จะจัดการเรื่องนี้ค่ะ
ครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างนะฮะที่ขอนแก่นชาวบ้านเขามาร้องเรียนครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่บ้านของเขาเนี่ยมาเก้าปีแล้วเขาไม่มีไฟใช้
แล้วเขาบอกว่าจริงบ้านของเขาเนี่ยอยู่ห่างจากเสาไฟนะ
ใช้คำว่าเสาไฟนะประมาณสักสี่ร้อยเมตรเอง
เขาตั้งคำถามว่าทำไมบ้านเขาถึงไม่มีไฟใช้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตรงนี้ลูกสาวกำลังทำรายงานส่งครูครับ แล้วก็น้องแฮทริกกำลังหัดเขียนหัดวาดรูป
แพทริกมองกล้องหน่อยครับสวัสดีครับ ปิน
ใช้มาเกือบ สามปีนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่า หลอดเริ่มเสื่อมนะฮะ
อะนี่ก็ คือในมุมของเจ้าของ บ้านนะเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเขาเองโอ้โ ฮ ค่ะ

ว่าเอ๊ะเขาอยู่อย่างนี้มาเนี่ยตั้งเก้าปีเอ๊ะเราก็ตั้งตั้งคำถามเหมือนกัน
ว่าอยู่อย่างนี้มาได้ยังไงตั้งเก้าปี กับพื้นที่ที่ว่า เก้าปีนะ
เขาอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าแค่สี่ร้อยเมตร และแน่นอนเดี๋ยวทางภาครัฐเขาก็ต้องมีคำตอบมาด้วยว่า ค่ะ
จะช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างไรแต่ดูคลิปนี้กันก่อนนะครับคือคนที่ถ่ายคือคนที่เป็น
พ่อ เขาถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็ตั้งกับคำถามสังคมว่าเอ๊ะเขาเนี่ยนะฮะมีลูกต้องทำการบ้านเนี่ย อืม
ไม่มีไฟให้ลูกใช้ในการส่องสว่างช่วงกลางคืนเพื่อทำการบ้าน นายคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจุด จุดเทียนเหรอ?
ต้องจุด เทียนนะ ให้แสงสว่างเพื่อให้ลูกนะทำการบ้านแบบเนี้ย มีอยู่ สามหลอด ว้าย อืม
คนที่ส่งเรื่องนี้มาแล้วถ่ายคลิปด้วยก็คือนายประดิษฐ์ควรนอกอายุสามสิบเก้าปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่สิบสองบ้านสงเปื่อยตำบล บึงเนียม
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นฮะ อะไหนๆก็ ส่งเรื่องนี้มาแล้วเนาะ
ก็เลยส่งทีมข่าวของเราเนี่ยลงไปดูกันหน่อยเพื่อให้รู้ข้อเท็จจริงว่า
บ้านตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ไปดูกันฮะนี่คือสภาพบ้านในตอนกลางวันนะครับ ค่ะ
ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็โซมด้วยแล้วที่สำคัญมันไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างที่เขาว่าจริง
อืม เขาบอกว่าไม่มีไฟใช้มานานเก้าปีแล้ว ไอ้ที่เห็นมีแสงสว่างบ้างในบางจุดเนี่ย ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งพาแผงโซล่าเซลล์ ที่มีในช่วงตอนกลางคืนที่นำมาใช้นั่นน่ะ อืม
เพื่อเป็นการส่องสว่างในยามค่ำเท่านั้นเองค่ะทีวีไม่มีล็อกตู้เย็นก็ไม่มี
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่มีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานเพราะบอกว่าไม่มีไฟฟ้า ค่ะ
ดูรอบบ้านกันหน่อยเป็นทุ่งนาฮะและที่บอกว่า
เสาไฟฟ้าที่อยู่ห่างจากบ้านสี่ร้อยเมตรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้เสาไฟก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวบ้าน
แต่เขาเองยังไม่มีไฟฟ้าใช้ เอางี้ละกันถามต่อ
นายประดิษฐ์บอกว่าตนเองและครอบครัวเนี่ยย้ายออกมานะฮะมาสร้างบ้าน
แต่ก็เจอปัญหาเขาบอกว่าเรื่องของไฟฟ้าที่ไม่มี
แสงสว่างมาให้ลูกได้ใช้ได้ทำการบ้านเขาบอกว่าไม่ได้ใช้ไฟมานานมากแล้ว
เขาก็เลยไปโพสต์เพื่อร้องเรียนในกลุ่มร้องเรียนขอนแก่น
เพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง
เรื่องของการดำเนินการขอไฟฟ้าเนี่ยตัวเขาพูดเองนะ
อันนี้ผมไม่ได้บอกนะเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
เคยไปขอไฟฟ้ากับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แต่พนักงานการไฟฟ้าในตอนนั้นเขาบอกว่า
ระยะทางของบ้านเขามันไกลจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายอยู่มาก
และถ้าหากว่าจะขอใช้ไฟเนี่ยมันก็ต้องไปเพิ่มเสาไฟเข้าไปอีก
เพื่อที่จะเชื่อมโยงสายไฟไปยังบ้านเขา
ซึ่งทางการไฟฟ้าเขาบอกว่าสามารถ ทำเสาไฟฟ้าให้ฟรี
แต่มันได้แค่ระยะทางแค่ร้อยสี่สิบเมตร
มันยังไม่ถึงบ้านเขาไง

เพราะว่าเขาบอกว่าเสาต้นสุดท้ายเสาไฟฟ้าที่อยู่ห่างจากบ้านเขาคือสี่ร้อยเมตร
มันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ อะ ทางการไฟฟ้าเขาแนะนำอย่างนี้นะ อื ม
นั่นคือสิ่งที่เขาบอกเรามา เขาบอกว่าให้ไปขอกับทางเทศบาลว่ายังไง คะ
ว่าพอจะมีงบช่วยเหลือไหมพูดอย่างนี้เหรอโอ้ตั้งคำถามกันไปนะ
แล้วยังไงต่อเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ทำตามคำที่ทางไฟฟ้าเขาแนะนำมาก็ไปขอทางเทศบาล
แต่ทางเทศบาลบอกว่าก็ยังไม่มีงบโอ้เป็นอย่างนี้อีก
นั่นคือสิ่งที่ทางเจ้าของบ้านเขาบอกเรานะ
ล่าสุดนะฮะนายประจวบรักแพทย์ซึ่งท่านเนี่ยเป็นนายอำเภอเมืองขอนแก่น
ท่านลงพื้นที่ครับนี่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
แล้วก็ออกมาให้ข่าวกับเราว่าเบื้องต้นจะมีการนำแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์
มาติดให้เพียงพอให้พอที่จะทำแสงสว่างให้กับบ้านหลังนี้
เพื่อให้เด็กน่ะมีแสงสว่างมีหลอดไฟที่มีแสงสว่าง
ในการทำ การบ้าน แก้ปัญหาไปก่อน
มาร่วมซ่อมแซมให้
แต่แก้ปัญหาเอาไฟเข้าไปให้ถึงเนี่ยยังยังไงล่ะจะต้อง
ผมว่าก็คงจะต้องประสานไปยังการไฟฟ้าแล้วมันเป็นข้อมูล
ไปตามที่ตัวเจ้าของบ้านเขาบอกหรือเปล่าเราก็ต้องไปเช็คกันต่อนะ
ใช่ อยากให้มีไฟฟ้าใช้นะคะมองไปที่ สายตาของน้อง
ทำการบ้านใต้แสงเทียนเนี่ยเดี๋ยวตานะสายตาสั้นนะคะ
เรื่องนี้ยังอยู่ที่เด็กนะคะ
เด็กตกอกตกใจร้องไห้กันใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่ารถรับส่งนักเรียนถูกรถบรรทุกหกล้อปาดหน้า
โอ้โหเหตุการณ์น่ากลัวมากดูค่ะ
โอ้โห ดูเผินมันก็เป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนนะ
แต่ปัญหาก็คือมีเรื่องกับคนขับรถซึ่งเป็นรถรับส่งนักเรียน
นี่รถนักเรียนคือรถกระบะสีขาว
แล้วมีหลังคาแล้วในขณะนั้นมีน้องอยู่ด้านหลังด้วย

มาแล้วมาวิ่งวิ่งเข้ามามาต่อว่ามีมาชกหน้าด้วยนะ
และที่หนักกว่านั้นก็คือคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
ดึงกุญแจรถรับส่งแล้วก็ปลาใส่เด็กที่นั่งอยู่ในรถ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะคุณผู้ชมนะ
ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบที่เราเล่าหรือเปล่านะ
แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นแฟนเขาน่ะเข้ามาพยายามยื้อ

ค่ะพยายามช่วยแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
เอาเหตุการณ์นี้บอกก่อนนะจุดที่เขาจอดแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ย
ก็คือสามแยกหลักเมืองจังหวัดราชบุรี
ทีนี้หลังจากที่คนขับรถบรรทุกหกล้อปลากุญแจเข้าไปใส่เด็ก

ถามว่าเหตุการณ์จบลงเท่านี้ไหม

นี่ขับตามเลยนะเนี่ยโอ้โหเหมือนเร่งเครื่องควันขโมงเลย

แล้วก็จี้จี้จี้ไป
รถนักเรียนก็พยายามเร่งแซงไม่ให้รถหกล้อเนี่ยแซง ได้ ชาวบ้านบอก เล่าให้

ต้องมาจบที่ตรงนี้เห็นไหมเข้าข้างทางอย่างนี้เนี่ย
ตบซ้ายค่ะขวางรถนักเรียนระยะประชิด
โอ้โหนักเรียนกว่าสิบชีวิตที่อยู่นั่งอยู่ในหลังรถน่ะ
ตกอกตกใจหลายคนร้องไห้ด้วยความหวัดกลัวเลยค่ะ
เอาฟังเสียงน้องๆหน่อยค่ะ นั่งริมสุดเลยค่ะ ใช่ใกล้รถ
แล้วรถมันไม่เบรกเลยอะ โอ้โหลูก บอกเขาบอก ตรงสามแยกที่แยก แล้วเขาว่าลงมาแล้วเขาว่า เขาว่าลงมาแล้วเขาก็ด่าแล้วเขาก็บอกบุญแค่ไหนแล้วนี่เด็กนักเรียนรถไม่ตาย เฮ้ยแล้วสรุปไอ้ต้นเรื่องมันมายังไงครับ

ไปถามคนขับรถรับส่งนักเรียนนี่แหละ
คุณสมศักดิ์สมคำเพชรค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าขับรถรับส่งนักเรียนคันนี้

มีอุบัติเหตุด้านหน้าเขาก็เลยหักหลบ

ตอนนั้นเห็นว่ารถไม่มีอะไรก็เลยขับออกมา

บ้างครับ ตำรวจเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจบอกว่าวันเกิดเหตุนำตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อไปตรวจสอบสารเสพติด

แล้วก็กำลังไล่ตรวจดูกล้องวงจรปิด
เพื่อตรวจสอบว่าใครถูกใครผิดบ้าง

เหตุซึ่งนั่นคือรถรับส่งนักเรียนนะ

ไปทำให้เขาถึงขั้นแบบว่าเสียหายมากกว่านี้ไม่อยากจะคิด

มันก็ต้องไปว่ากันที่เรื่องของความเสียหายของรถ

เขาบอกว่าไม่เชื่อเมียไง

เธออย่าเข้าใกล้นะเหมือนไหม้รถอะ
เธอออกข้างนู้นเลยเผื่อมันระเบิด

ใจเย็น อุ้ยไม่
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าให้ไปไกลๆ
เป็นไงบอกให้เชื่อเมียบอกให้ไปไกล
แล้วมันระเบิดจริงอะเออตกใจสิครับโอ้โหไม่รู้ว่าคนขับเป็นยังไงบ้าง
ยังอยู่ดีอยู่ป่ะนะแต่เรื่องของอุบัติเหตุเราก็ต้องมาว่ากันหน่อย
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเพราะว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อยู่แถวริมถนนสุขสวัสดิ์ห่างจากสภพระสมุทรเจดี

เพราะอุบัติเหตุแบบนี้อยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะมาฝากเตือนกัน
คือจากการสอบถามก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คนขับรถแท็กซี่นะฮะที่ขับรถมาจอดตรงที่เกิดเหตุ

มีรถแท็กซี่อยู่คันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
แท็กซี่คันนั้นเนี่ยเขาจอดเพื่อที่จะลงไปกินข้าว
แท็กซี่คันนี้ไหม คนขับเขาลงไปจอดกินข้าว
แต่มอเตอร์ไซค์สองคันนี้มาเกิดอุบัติเหตุฮะ
แล้วสุดท้ายไปชนท้ายรถแท็กซี่เกิดเป็นไฟลุกไหม้แบบนี้
ถามว่าทำไมมันถึงมีไฟลุกไหม้แบบนั้น
เพราะหนึ่งในคนที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มา
เขาเพิ่งไปซื้อน้ำมันบรรจุแกลลอนมาไง
มีน้ำมันมาด้วย
ค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ล้มเกิดอุบัติเหตุ
คาดว่านะมันอาจจะมีประกายไฟ
มันต้องเกิดการเสียดสีและเกิดเป็นประกายไฟ

มันเทออกมาไง มันน้ำมันมันหกออกมา โอ้โฮ
ก็เลยทำให้เกิดไฟลุกไหม้แบบนี้
ก็ทำให้หนึ่งในผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ถูกไฟคลอกแบบนี้
โอ้โหไฟคลอกร่างประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์

อาการสาหัสนะครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามไปก่อน
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุใช้เวลาดับเพลิงสิบห้านาที
ส่วนความเสียหายร้านอาหารอีสานก็ถูกไฟไหม้เล็กน้อย
รถจักรยายนคันที่ชนท้ายไฟไหม้วอดทั้งคัน

เพราะดีไม่ระเบิดต่อนะฮะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็รอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายอาการดีขึ้น
เดี๋ยวทางตำรวจจะดำเนินคดีต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุครับ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

ยังต้องมาอีกแหมความดังรวมบวกกับเด็กเขาชอบนะ
ได้ จัดไป เอองั้นมีเรื่องที่เกี่ยวกับเพลงนี้มาติดตามด้วย เห็นเขา บอกว่าเด็กๆชอบเพลงนี้มากถึงขั้นลามไปที่ร้านตัดผม จะตัดทรงอะไรนะไอ้หนู เด็กก็ต้ อบไปเลยอะทรงอย่างแบ ไม่อยากหยุดง่ายๆหรอกค่ะ อ๋อค่ะใช่ โอ
ติดตามเลยฮะในช่วง สบัดข่าวเด็ก
ดูดูดู

ไอ้หนูอยู่ๆก็ทรงอย่างแบด

กลัวมันจะตัดพลาดนะดิ

คือเรื่องของเรื่องไปถามไง
หนูเอ้ยตัดทรงอะไรดี
เอ้าฮิตฮอตไม่รู้จะไปไหนบ้าง
ลามไปที่โรงเรียนลามไปที่สนามเด็กเล่น
แล้วนี่เข้าร้านตัดผมเรียบร้อยนะคะเพลงนี้
สนุกดีผมว่าสนุกดีเป็นสีสัน
ขอขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อกท่านนี้นะครับ
ค่ะทีนี้อยู่ที่เรื่องของเด็กนะคะ
แต่เป็นความกลัวของเด็กคุณกลัวหมอฟันไหม?

ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่
คิดถึงใจเด็กสิเขาจะไม่กลัวเหรอ

กลัวหมอฟันแล้วจะให้อะไรอะไรยังไง

เข้าข่าวเลยละกันนะคะเอาเป็นว่าน้องคนนี้
กลัวถึงขั้นหมอฟันจะต้องรอเป็นชั่วโมงเลยค่ะ

อยู่กันเป็นชั่วโมงแล้ว อยู่กันเป็นชั่วโมงก็คือจะอาจจะ
คือจะฉีดเอาก็ร้องเอาจะถอนเอา
ไม่ได้สักทีน้องก็ร้อง
ก็คือไม่ได้ทำอะไรสักทีเป็นชั่วโมงอะค่ะ
คุณหมอก็เลยถามว่าช่วยหน่อยได้ไหมคุณหมอเหนื่อยแล้ว
และคำตอบที่ได้น้องตอบว่า ผมก็เหนื่อย
ต่างคนต่างเหนื่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะครับ
เพราะเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละเอาจริงการทำฟันแบบนี้
อืมตัวผมเองก็กลัวนะมันจะแค่เสียงอะ
แค่นี้แค่นี้ก็กลัวแล้วอะ
ใช่แล้วบรรยากาศเครื่องมือเหมือนมนุษย์อวกาศอะไรแบบ
เนี่ยทุกวันนี้ยังต้องคิดอยู่จะไปทำเมื่อไหร่เนี่ย
ขูดหินปูนเนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดแล้วเนี่ย

เอายังไงอะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างแต่ก่อนเนี่ยคุณตาต้องคอยเลี้ยงคุณหลาน
แต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนหลานมาเลี้ยงตาแล้วนะ

คือผมว่านะสมัยก่อนคุณตาคงจะผูกพันกับคุณหลาน
ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณหลานสามขวบใช่ไหม

ยังเป็นเด็กอยู่แหละแต่ก่อนสักขวบสองขวบตาก็คงจะไกวเปให้หลานนั่นแหละเนาะ

แต่เดี๋ยวนี้พอสามขวบปุ๊บหลานเริ่มเดินได้แล้วไง

เริ่มมีแรงแล้วไง ก็เลยให้หลาน ดูแลคุณตาแบบนี้ เออ ตาเท่าไหร่อะ
ห้าแล้วเหรอ คุณตาก็อยากชิวบ้างไงหลานก็เลี้ยงบ้างสิ
ก็ผัดกันดูแลนะและที่ทำเนี่ยเขาทำเป็นคอนเทนต์น่าจะมีผู้ปกครองไม่คุณพ่อก็คุณแม่คอยดูแลอยู่ใกล้ น่ารักจริงเลยอะ

เออว่างก็มาดูแลคุณตาทางนี้บ้าง

เอาที่ไม่พูดไว้พูดวันอื่นวันนี้พูดไม่ได้
เอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาติดตามคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อค่ะ
กลับมาในเบรกนี้ดูความน่ารักของน้องสุนัขกันหน่อยถ้ามัน ไม่ ค่ะ

ไปดูความคิดถึงของเจ้าสุนัขตัวนี้ครับ
โอ้โห ดูออกตัวล้อฟรีอะ
โอ้โหแล้วดูกระโดดใส่ดึงอย่างนั้น

ถ้าได้ยินเสียงนะคุณผู้ชมมันจะ
นั่นคือเสียงของสุนัขเวลามันรู้สึกคิดถึงอะ
มันอย่างนี้จริงนะแล้วดูนั่นอะไรนะ

นึกว่ากัดหูเจ้าของซะแล้ว มันเป็นแทนคำ
พูดว่าคิดถึงจังเลยไปไหนมามีขนมมาฝากหรือเปล่าอะไรประ

โอ้โหโยนมาก็ได้

ไปไหนมาคิดถึงนะรู้ไหม
อไปนานจังเลยไปกับใครไปที่ไหนไปยังไง
มีขนมกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่น่าจะเป็นสุนัขพูดแล้วถ้าอย่างนั้น

อาจจะเจ้าสุนัขตัวนี้น่ารักชื่อว่าเจ้านักเก็ต
ขอขอบคุณมากความน่ารักแบบนี้นะครับ
เราก็เลยนำภาพนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

ใช่ไหมความน่ารักของสุนัขเห็นแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ
นั่นธาตุหมาเอ้ยนี่ธาตุหมานั่นธาตุแมว

ส่วนเราในฐานะที่วันนี้เป็นวันเด็ก
ปิดท้ายก็ต้องเป็นภาพวันเด็กแน่นอนกับเพลง
หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คนที่ไม่
อยู่ไม่มีนะครับไม่ได้

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ